โอ้โหที่เห็นวางเรียงรายอยู่นี่ไม่ใช่หมูกรอบธรรมดา
แต่มันคือหมูกรอบชาชู
ใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวถนนประดิษฐ์มนุธรรม
เป็นต้องหยุดมองแล้วกลืนน้ำลายกันทุกคนเลยล่ะครับ
ไม่เว้นแม้กระทั่งน้องใบตองของเรา
เพราะนี่คือร้านอ้วนนะ
ต้นตำรับหมูกรอบชาชูเจ้าแรกในประเทศไทย
ตอง ทำอะไรอะ หืม

เศรษฐีป้ายแดงของเราวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
เพราะเขาว่ากันว่าหมูกรอบร้านนี้
ขายวันแรกวันเดียวเนี่ยนะ
ได้ถึงสามแสนบาท
เฮ้ยมันเป็นหมูกรอบที่ไม่ธรรมดาขนาดไหน
เพราะมันคือการเอาหมูกรอบมารวมกับหมูชาชู
และกลายเป็นหมูกรอบชาชูนั่นเอง

เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์

น่าจะหาไม่ยากนะคนมีรอยสัก
สวัสดีครับหัวหน้าหมูกรอบชาชูนี้ต้อนรับครับ

ด้านในนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยหอมมากโอ้ ครับเชิญเลยครับสวัสดีครับคุณน้าหมูกรอบยินดีต้อนรับครับครับเชิญครับ สวัสดีค่ะคนนี้ก็รอยสักคนโอ๊ย งงอะ เชิญครับ สวัสดีครับคุณนัทยินดีต้อนรับครับ คนนี้ก็มีรอยสัก คนนั้นก็มีรอยสัก คนนู้นก็มีรอยสัก
แล้วใครคือเจ้าของร้านตัวจริงอะเนี่ย ไม่ต้องงงหรอกครับน้องใบตอง
ก็สามหนุ่มสุดเท่ที่เพิ่งทักทายกันไปทั้งหมดนี้แหละคือเจ้าของร้านทุกคน
และนี่ก็คือบิ๊กบอสบุ๊กพี่น้องแฝดสามฝาที่ชวนกันมาเปิดร้านหมูกรอบจนกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองล่ะครับ
เฮ้ยเจ้าของร้านหมูกรอบชาชูอ้วนนะทั้งสามคนเลยเหรอคะ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แบ่งหน้าที่กันดูแลร้านยังไงคะเนี่ย
ก็ส่วนผมนะครับก็จะทำเกี่ยวกับแนนดิ้งของการตลาดนะครับแล้วก็มอนิเตอร์ยอดขายต่าง
ครับ ครับส่วนบอสนะครับดูแลภาพรวมนะครับแล้วก็เป็นครูฝึกสอนด้วยครับ ครับ ค่ะ อื
ส่วนผมนะครับก็ดูแลทุกสาขานะครับเป็น ในเรื่องของการดูแลระบบหลังบ้านด้วยครับ
รวมถึงเครื่องรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับบัญชีด้วยครับ
รู้แล้วแต่ตอนเนี้ยใบตองนัดพี่ชายพี่อ่านภูวนาถเอาไว้ด้วย

แต่ทีเนี้ย เอาจริงๆนะก่อนจะรอพี่อั๋นมาท้องร้องแล้วค่ะ
มันจะไปอดใจไหวแค่ได้กลิ่นก็แทบจะกระโจนเข้าใส่แล้วล่ะครับ
ไหนพี่อันก็ยังไม่มาน้องใบตองของเราก็ขอโซยรองท้องเบาๆก่อนเลยละกันครับ
มันเยี่ยมจริงค่ะกินหมูกรอบชาชูแล้วต้อง บูชาเฮ้ยอะไรขนาด
อะเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอเดียของการทำร้านกับคุณบิ๊กหน่อย

ชื่อร้านก่อนอันดับแรกอ้วนนะทำไมเราถึงตั้งชื่อร้านอ้วนนะเพราะว่าบางคนแบบเฮ้ยถ้ากินเราอ้วนนะเราไม่กินดีกว่า
ครับก็อ้วนนะเนี่ยก็เหมือนของอร่อยนะครับมันเป็น คำเตือนว่าของอร่อยต้องอ้วนนะ ค่ะ
เอาจริงมาชิมแล้วตัดสินใจเอาเองว่ายอมอ้วนไหมนะ
แต่บอกก่อนว่าก่อนที่จะมาทำหมูกรอบชาชูขายเนี่ยนะคะ ครับ

ใช่ครับก็เคยเป็นเชฟอยู่ที่ออสเตรเลียครับก็ทำมาตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด นะครับแล้วก็อายุ ยี่สิบสาม เนี่ยสามพี่น้องเรากลับมาเปิดร้านอาหาร
แปลว่าก็คือต้องทำอาหารเก่งกันอยู่แล้วแน่นอนเรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
แล้วมาปิ๊งไอเดียที่ว่าทำไมต้องเป็นหมูกรอบกับชาชูรวมกัน
ครับก็ต้องบอกก่อนว่าตอนกลับไทยมาใหม่ๆเนี่ยเราหาร้านหมูกรอบแล้วเจอหมูกรอบที่เอ่อไม่ค่อยกรอบดีกว่า
แล้วก็บางทีมันแข็งนะครับเราก็เลยคิดค้นว่าจะทำยังไงล่ะให้หมูกรอบเนี่ยมันนุ่มข้างในกรอบข้างนอกนะครับ
เราก็เลยเอามาม้วนความร้อนจะโดนแค่หนัง แล้วเนื้อด้านในเนี่ยจะไม่แห้งแข็งมันจะฉ่ำอยู่นะครับ
แล้วก็หน้าตามันก็เหมือนหมูชาชูในราเมง เราก็เลยเรียกให้คนเข้าใจง่ายคือหมูกรอบชาชูอะใช่ ค่ะ
เห็นว่าจุดเริ่มต้นของการทำเนี่ยตอนนั้นมีแค่อะไรนะหม้ออบลมร้อนตัวเดียว
ใช่ครับที่บ้านมีหม้ออบลมร้อนตัวเดียว ครับเราก็ทดลองทำทีละชิ้นสองชิ้นเราก็ทิ้งไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลตอนแรก ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าความชื้นในหมูกรอบชาชูเนี่ยมันเยอะกว่าหมูกรอบทั่วไปเพราะว่ามันอมความชื้นมันนุ่มไงฮะ
แล้วทีเนี้ยพอมันทอดได้แป๊บเดียวมันก็เหนียว เราก็เลยรู้ขั้นตอนอ๋อมันต้องตากเป็นวันเลยต้องอบความชื้น ออกแล้วทอดให้มันกรอบ ค่ะ ค่ะ
ทดลองทำทีละชิ้นสองชิ้น ถ่ายคลิปลงใน Facebook เย็นกลับมาอีกทีหนึ่ง วันแรกเนี่ยเราขายได้ประมาณ สามแสน บาทต้องบอกเลยว่านอนวันละสองชั่วโมงตื่นตีสี่ นอนตีสามตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณสามเดือนค่ะ เป็นไง อืม
เพื่อทำให้ ให้ทันออเดอร์นะครับแต่ตอนนั้นบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ใช่ครับ ให้ทันออเด อร์แล้วทำกันเองสามคน
เรียกได้ว่าดังแบบชั่วข้ามคืนแหละเราก็เลยหลังจากนั้นเดินหน้าจากไอที่มีหม้อลมร้อนตัวเดียวเนี่ยช่องทางไหนเราเราขยายทิศทางของเราต่อไปยังไงบ้าง ครับเราเราก็ไปออกอีเวนต์ทั่วไทย
ก็ทำอยู่มาสองปีครับก็มาเปิดสาขานี้เป็นสาขาแรก

ขายได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้สั่งสมประสบการณ์
แถมยิ่งมีคู่ค้าที่ส่งวัตถุดิบประจำมากขึ้น
มีอำนาจในการต่อรองและคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดได้
เป้าหมายของอ้วนนะหมูกรอบชาชู
ไม่ได้หยุดแค่วิ่งขายตามงานอีเวนต์เท่านั้น
แต่ยังสนุกทดลองขยับขยายต่อไปอีกครับ
ส่วนตอนนี้ตามน้องใบตองเข้าครัวดีกว่าครับ

วิธีการทอดหมูกรอบชาชู
ทอดออกมายังไงให้เหลืองกรอบน่าทานแบบนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาอยู่ตรงนี้
ยังไงให้มารอพร้อมกันเนี่ย ก็ก็มาก่อนแป๊บเดียวเอง

ขาหมูเลย ขาหมูนี่แหละค่ะแต่ว่าไม่ได้แอบกิน

อีกแล้วเป็นตัว สวัสดีพี่อั๋นค่ะ
สอนที่อุ่นนะครับ ครับ เราจะอุ่นร้อนพร้อมทานให้ลูก ครับ
ใช้เวลาประมาณทอดห้านาทีครับ เพราะ ห้านาที
ไฟอะไฟ ไฟประมาณ ร้อยแปดสิบ ครับผม

ครับแค่ไปสะดุ้งหนังให้กรอบเท่านั้นเองครับผม ทอด
ก็จะมาดูขั้นตอนของการหั่น เอาจริงๆก็หั่นได้อยู่นะพี่อ่าน

อีกหนึ่งเมนูขายดีที่ต้องสั่งถ้ามาที่ร้านนี้ก็คือ

และไหนๆพี่อันเขาก็มาแล้ว
คุณบอสก็เลยจับมาเป็นลูกมือซะเลยล่ะครับ

หรือน้อยไปป่ะ อ่าอีกอีกหน่อยก็ได้ครับ
เดี๋ยวมันจะจืดใช่ไหม เอาแบบ ฉ่ำๆใช่ไหมคะใช่ครับฉ่

มันเป็นมะนาวนี่จ๊ะใช่ไหม

ดูทรงเนี่ยพอใช้ได้นะครับเนี่ย
บอกเลยว่าใครที่ได้ลองลิ้มชิมรสเนื้อนุ่ม

บวกกับกลิ่นหอมของความไหม้ของซอสเทอริยากิ
เป็นต้องหยุดไม่อยู่แน่นอนครับ

มันคือแบบแค่พร้อมเสิร์ฟอย่างเดียว
จองห้องไว้ให้ข้างหลังวันเดียวไม่พอนะ

ไม่พอสามวันสามคืน

ไม่ใช่ฝึกรอดอแต่ว่าทำไมสามวันยังไง
ขั้นตอนเขาเยอะเดี๋ยวต้องถามคุณบอสอีกทีนึง

กว่าจะมาเป็นหมูกรอบชาชู
หน้าตาน่ากินน่ากินแบบนี้

พี่สามแฝดเขาบอกต้องทำกันถึงสามวันเลยทีเดียว
พิถีพิถันขนาดนี้เนี่ยน้องใบตอง
พี่อันครับล้วงเคล็ดลับการทำมาให้หน่อยนะครับ
อะถ้างั้นในสามวันนี้มาทำอะไรบ้างฮะเอาวัน

เราจะเริ่มทำการคัดสเปคมาก่อนเลย

เราใช้หมูสดเนี่ยสามร้อยกิโลต่อหนึ่งรอบ

พอตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาล้าง

เสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าเครื่องอัดอัดอัดม้วนกลมอะครับ
โดยใช้เชือกเชือกที่สั่งมาพิเศษ
ต้มใช่ไหมครับต้มก็ใช้เวลาประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมง

กรรมวิธีก็คือเอาไม้นะครับทิ่มแทงให้เป็นรู
นะครับแล้วเอาตัวน้ำส้มสายชูครับล้างอีกครั้งหนึ่ง
เราทิ้งไว้ช่วงเย็นเราก็ทิ้งข้ามคืนเลย

อบให้หนังมันแห้งกว่าเดิมอีก อ่า
นะครับแห้งดีแล้วเนี่ยเราจะทิ้งไว้อีกสามชั่วโมง

สามวันพอดี สามวันผ่านไป
เห็นไหมล่ะครับว่าเขาพิถีพิถันขนาดไหน
กว่าจะออกมาเป็นเมนูอันหลากหลายที่เห็นวางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้เนี่ย
ใช้เวลาหลายวันเลยนะครับเนี่ย
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความอร่อยที่อยากจะมอบให้กับลูกค้าทุกๆคนนั่นเองล่ะครับ
ถึงเวลาชิมแล้วล่ะครับ
เพื่อเวลานี้เนี่ยแหละ งั้น เราจะลุยกัน เลยเนาะ ใช่ได้เวลาแล้วค่ะพี่อ่าน เชิญ ค่ะ อืม อือหืออือหือครบทุก texture เข้าใจไหมมีเนื้อที่นุ่ม มีเนื้อที่ แห้งขึ้นนิดนึง ค่ะ
มีชั้นของมันที่ทำให้มันนัว ก็มีชั้นของหนังที่กรอบ ค่ะ
ดูผู้ชายทานนะคะดูผู้หญิง
มันกรอบแบบ กรอบข้างนอกแล้วข้างในมันฉ่ำมากอะ

ละมุนภูมิใจที่ทำเองด้วย

อันที่พี่อ่านนำอะอยู่ล่าง

แต่ว่าเห็นขายดิบขายดีกันมาขนาดนี้เคยมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไขบ้าง

ครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับมันอยู่ที่วัตถุดิบ
แต่หมูทั่วไปเนี่ยจะมาเป็นครึ่งตัวแล้วมาทำหมูหมูชาชูไม่ได้

เพราะว่าวัตถุดิบของเรานะครับต้องบอกเลยว่าหมูสดเนี่ยมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
เราจะเลือกส่วนราวนมที่เป็นท้องอย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็โรงงานในประเทศไทยที่ผลิตหมูให้เราเนี่ย
เราเราต้องบอกเลยว่าเราคัดมาทุกโรงงานเพื่อส่งของเราที่เดียว นะครับ ค่ะอืม
แล้วก็เราก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าต้องใช้เวลา
กว่าจะเป็นหมูกรอบชาชูอะถึง สาม วันเลยครับผม
ต้องบอกเลยว่าทิ้งเป็นร้อยกิโล เฮ้ย
คือช่วงแรกที่ทำปัญหาหลักก็คือมันต้องทิ้ง

ใช่ครับเพราะมันมันเยอะกว่าเนื้อ

เป็นร้อยเลยครับทิ้งเป็นร้อยแล้วก็มาลองทำใหม่

ไปติดต่อโรงงานไหนเขาก็หาว่าเราเราบ้าหรือเปล่า

ต้องค่ะก็คือมันจะมีกระแสช่วงหนึ่ง
ก็คือช่วงโควิดเนี่ยร้านอาหงอาหารก็ได้รับผลกระทบกันไปเยอะ
ร้านอ้วนนะของเราได้รับผลกระทบบ้างไหม?

เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยของเรามันส่งไปทั่วประเทศ

เราก็ทำการตลาดยิงแอดขาย

แล้วคนก็ห้างปิดใช่ไหมครับ เราเป็น stand alone ที่อยู่นอกห้าง
คนก็แห่มาซื้อหน้าร้านเยอะมาก
เป้าหมายในอนาคตของร้านอ้วนนะที่คุณบิ๊กมองสามพี่น้องมองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ในปีนี้นะครับเราก็มีเป้าว่าจะขยายเองลงในห้างประมาณ สามสิบ สาขา
แล้วก็ ขายแฟรนไชส์ก็ปีนี้ประมาณการไว้ประมาณ หนึ่งร้อย สาขา ว้าว
ต้องบอกว่ามีครับ ใช่เพราะ ว่าเป็นเอ่อสายมูเลยดีกว่า ใช่ครับสาย มูเลยเพราะว่ามีใช่ไหม คะ นี่ สายมู ตัว พ่อ อ๋อจริงเห รอ
ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่กลับจากออสเตรเลียมาใหม่ๆเนี่ย ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรไปขอพระศิวะที่ปิ่นเก้า

พอขอไปได้สองวัน
แล้วก็ทำหมูกรอบขึ้นมานะครับ

ก็เป็นกระแสขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ แล้วมีที่อื่นยังไงอีกไหม

เพราะว่าสามพี่น้องเขาช่วยกันลงมือลงแรง
แล้วคิดสูตรเองทำเองทุกอย่างเลยอะ
มีสิทธิพิเศษโปรโมชั่นดีมาฝากแฟนรายการไหมคะ
ครับผมก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ

ขอบคุณมากทั้งสามท่านนะคะ
คุณบิ๊ก คุณบอสคุณบุ๊กนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

อ้วนนะหมูกรอบชาชูกันก็ได้นะครับ
ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ